ไปดูเรื่องราวที่หลายคนถ้าเกิดว่าเดินทาง
แล้วก็ใช้บริการรถสาธารณะรถเมย์แถวดินแดงเนี่ยนะฮะ

ระวังโดนเสียบ เฮ้ย เสียบอะไรไปดูฮะ
นี่ มันจะไม่เสียบได้ยังไง
เกิดเผลอนั่งเข้าไป

โอ้โหแหลมด้วยค่ะ โอ้โหแหลมเฟี้ยวเลยครับ

บอกเลยว่าเดินไม่ดีมีโดนเสียบ

คือผมบอกเลยนะไอ้ตอนกลางวันไม่เท่าไหร่หรอกครับ
โอ้โหแต่ถ้าตอนกลางคืนสิครับ
มองไม่เห็นนะ เกิดเดินเดินอยู่แล้วอยากนั่งพัก
โอ้เสียบตึ๊ด คุณดูดิน่ากลัวน่ากลัว
เนี่ยฮะคือดูแล้วเนี่ยก็มีความสงสัยว่ามันเกิดจาก
ปูนผูพังเสียหายเองจนทำให้เหล็กด้านในมันโผล่ออกมา
หรือว่ามีใครตั้งใจทำหรือเปล่า ก็มีคนตั้งข้อสงสัยไว้
หรือว่าเป็นเจ้าของบ้านนะ อันนี้ ทำไว้แบบนี้เพราะว่าป้องกัน
ในการที่จะโดนขโมยมิเตอร์น้ำหรืออย่างไร
ที่ต้องทำให้มันแหลมแบบนี้ เรายังไม่ทราบแน่ชัดนะ
ว่าไอ้เหล็กแหลมที่มันโผล่มาเนี่ยมันเกิดจากฝีมือหรือว่าน้ำมือของใครนะครับ
แต่เอามาให้ดูกันแบบนี้เพราะว่าอยากจะฝากเตือนไว้ก่อน
ว่าใครที่เดินเท้าสัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนั้นคุณต้องระวังให้ดี
เพราะไอ้เหล็กแหลมพวกนี้อย่างที่บอกตอนกลางวันมันเห็น
แต่ตอนกลางคืนไม่เห็นนะครับ โอ้อันตรายมากเลยนะนะคะ